ผู้หญิงคนหนึ่งไปดื่มสุรากับเพื่อน

แต่เพื่อนจะไปต่อที่ผับก็เลยโทรตามสามี
มารับเขาไปหน่อยนี่เขาเมาอยู่ที่ห้อง

มาหาเมียตอนเช้าอุ้ยอุจจาระลาด

ตำรวจว่าอ๋อดื่มเหล้าจน
็อกแล้วเมาแล้วก็ตายเองไปเลย
นี่ฮะติดตามจากรายงานครับ

ที่ถูกฆ่าตายกลายเป็นศพหมกบ้านเช่า

หนองแคร์อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา

พบขวดเหล้าขาวสี่ขวดกระติกน้ำแข็ง

ตอนแรกสามีอ้างไม่รู้สาเหตุ
แต่สุดท้ายก็ยอมเปิดปากสารภาพ
ว่าฆ่าตายเพราะความหึงหวง
รอยไปดูเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้

ว่าวิไลพรจะเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ

และพยานแวดล้อมรวมทั้งญาติก็ให้การตรงกัน

นายกรุงทองสายจันทึกอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นสามีทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง

ผู้ตายมาที่ห้องเช่าแห่งนี้ช่วงเย็น

ทุกคนจึงโทรไปบอกนายกรุงทองให้มาพากลับบ้าน
ขณะที่เพื่อนไปต่อกันที่ผับ

เพราะผมจะเอาลูกกุญแจมาให้เขา
ไปห้องไงไปทำงานครับ

ผมต้องไปทำงานตั้งแต่ตีห้าทุกวันของผม

ปลุกเขา ปลุกเขานอนแข็งแล้ว แข็งแล้วครับ

มาเมื่อคืนประมาณสามสี่ทุ่ม

งขาพาตำรวจไปตรวจสอบเสื้อผ้าของผู้ตาย

และเธอจำได้ว่าเป็นชุดที่ใส่ตอนกินเหล้าด้วยกัน
พร้อมยืนยันเพื่อนไม่ได้เมาตายอย่างแน่นอน
และที่สำคัญสามีของผู้ตายเป็นคนขี้หึงมาก
และเคยตบตีกันในวงเล่าอยู่บ่อยครั้ง
อดคล้องกับคำให้การของนายไทยทัศน์ญาติของคนตาย

บางทีแผลเก่ายังไม่หายแผลใหม่ก็มาแล้ว
ดังนั้นนายกรุงทองน่าจะเกี่ยวข้องกับการตายอย่างแน่นอน

รวมทั้งนายกรุงทองไปสอบปากคำและส่งตรวจ ดี เอ็น เอ
หลอกล่ออยู่ไม่นานสุดท้ายนายกรุงทองจึงยอมเปิดปากสารภาพ
ว่าทำร้ายด้วยการกระทืบเมียจนหมดสติจริง
ที่ทำไปเพราะความโมโหเห็นมาเมาหลับในห้องของเพื่อน
กระชากตัวมากระทืบเตะต่อยจนเมียสลบคามือ
ก่อนจะย้อนกลับมาหาเมย์อีกครั้งในตอนตีห้า
เห็นเมียอุจจาระราดและไม่หายใจ
เปลี่ยนเสื้อผ้านำของเก่าไปทิ้งเพื่ออำพลางกระทั่งมาโดนจับ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุทำให้เสียชีวิต
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังทันที
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพร้อมรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์
ทุกคนเสียใจกับความสูญเสีย
ไม่ถึงว่านายกรุงทองจะโหดร้ายฆ่าเมียได้ลงคอ
พิษรักแรงหึงทำคนตายอีกฝ่ายก็ต้องติดคุก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน